ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่ถนนเข้าสารเนี่ยคนพูดถึงกันเยอะเลย
คือคนนึกว่าเล่นน้ำได้บางคนอะวันนี้เดินทางไปถนนข้าวสาร

ใช่ เจ้าหน้าที่บอกว่าเมื่อวานก็พยายามจะห้ามนั่นแหละ
แต่มันหยุดไม่อยู่ฉุดไม่อยู่จริง
คือวันนี้ก็เลยต้องมาทำความเข้าใจแล้วก็ออกกฎระเบียบกันใหม่นะฮะ
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวหลังจากหมดสงครานเนี่ยโอ้โหโควงโควิดไม่รู้จะเป็นยังไง

นี่เมื่อวานนะฮะต้องย้ำกันนะครับ
โอ้โหเมื่อวานนี้กลางคืนนี้ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะ
ใช่คือเจ้าหน้าที่บอกแล้วว่าห้ามเล่นน้ำ
ขอความร่วมมือผู้ประกอบการขอความร่วมมือนักท่องเที่ยว
จำกัดจำนวนคนที่จะเดินเข้าไปในถนนเข้าสาร
คือผู้ประกอบการร้านอาหารกิจการต่างตามถนนเข้าสาร
เขาบอกเขาก็ไม่ได้เปิดให้เล่นน้ำนะ
แต่คนก็เดินเข้าไปถือเนี่ยปืนฉีดน้ำกันเข้าไปอย่างนี้

เจ้าหน้าที่ก็บอกโอ้โหก็ไม่รู้จะไปจับอะไรกันหมด

แต่ป้ายติดด้านหน้าถนนว่าจำกัดจำนวนคนห้าสิบคน

ทุกผู้ชมครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอดูภาพวันนี้เลยนะครับ
ทำให้ทางประหลัดกรุงเทพมหานครประหลัดกอทมคุณขจิตชัดวานิช
นี่ต้องมานั่งประชุมร่วมกับนายกสมาคมผู้ประกอบการร้านอาหารถนนข้าวสาร
แล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องต่างว่าเออจะเอายังไงกันดี
วันนี้เนี่ยคือเนี่ยสิบสี่เมษายนวันนี้เนี่ยจะเอายังไงกันดี
ตกลงที่ประชุมก็คือยังเห็นพ้องต้องกันนะครับ
ก็คือยังไงก็ให้งดเล่นน้ำงดใช้ปืนฉีดน้ำนะ
ทั้งในร้านอาหารหรือว่าพื้นถนนถนนข้าวสารเนี่ยห้ามเด็ดขาด
แต่อนุญาตให้ประชาชนให้นักท่องเที่ยวมานั่งทานอาหารที่ร้านได้
จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้
แต่ต้องตามมาตรฐานความปลอดภัยเรื่องของโควิด
ถ้าฝ่าฝืนก็ต้องถูกดำเนินคดี ค่ะ
แล้ววันนี้ก็จะใช้เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตนะฮะ
แล้วก็ตำรวจสอนอชนะสงครามด้วยวันนี้เจ็ดสิบกว่านายนะฮะ
ไปดูแลความเรียบร้อยทำความเข้าใจประชาสัมพันธ์
กับผู้ที่เดินทางมาที่ถนนเข้าสาร
วันนี้มีเจ้าหน้าที่มาที่ถนนเข้าสารเนี่ยนะฮะเดี๋ยวถ้ามีภาพเดี๋ยวให้ดูเลยนะฮะ
เพราะว่าเอาเอาแผงเหล็กมาวางเลยอะวันนี้ นะเป็นแนวกั้น คัดกรองพื้นที่เลยนะฮะ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่บ่ายโมงนะครับมาวางไว้ก่อนแล้ว
แต่ให้เข้าถนนเข้าสารได้ห้าโมงเย็นให้อยู่ได้ถึงห้าทุ่ม
ทุ่มนี่ร้านอาหารต้องปิดแล้วนะครับ
อุปกรณ์เล่นน้ำที่จะเอาเข้ามาเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้นะฮะ
ให้ฝากเอาไว้ที่หน้าด่านจุดคัดกรอง แล้วเดี๋ยวจะกลับก็ค่อยมาเอากลับไป
คำถามคือโอ้โหอย่างนี้มันวัวหายล้อมคอกหรือเปล่าหรือมันจะยังไงกัน
คือทางประหลัดกรทมบอกว่ามันไม่ใช่วัวหายล้อมคอกนะ
แต่บรรยากาศของเมื่อวานหรือว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยสิบสามเมษายนเนี่ย
มันเกินกว่าที่คาดการณ์ไว้จริง
ทางผู้ประกอบการถนนเข้าสารเขาก็ไม่ได้จัดงานนะ
เขาประกาศอยู่แล้วว่าเขาไม่จัด นะฮะ ใช่
ไม่ได้อนุญาตให้เล่นนงเล่นน้ำอะไรนะครับ
ทีนี้ถามว่าเอาแล้วถ้าเกิดไม่ให้เล่นตรงนี้ให้ไปเล่นที่ไหน
หลัดกรทมบอกว่าในกรุงเทพเนี่ยมีจุดที่ขออนุญาต
จัดงานเล่นน้ำสงครานอย่างถูกต้องก็คือที่เอเชียทีค

เป็นไปตามมาตรการของสบค ท่านสนุกที่ถนนเข้าสารไม่ได้
ก็ไปสนุกไปเล่นน้ำที่วัดได้
วันนี้ก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับ
ผ่านไปทางสื่อมวลชนทุกท่านเนี่ยครับว่ายังไง
ไม่ให้เล่นน้ำพิศิระไปเล่นในที่ที่ผมบอก

วัดสิบแห่งแล้วก็ ที่เอเชียทีคก็เจอผิดเนี่ยก็ต้องตักเตือนนะครับ
ต่างถ้าเขาเชื่อฟังก็ตามนั้น
ถ้าไม่เชื่อฟังก็ต้องดำเนินตามกฎหมาย
ทางตำรวจเห็นตำรวจก็ทำ

นี่คุณเขียนมาสอนแล้วดูภาพวันนี้ ค่ะ
อันนี้เจ้าหน้าที่ของทางสำนักงานเขตเขา
มาเป็นร้อยกว่านายเลยนะคะพี่อุ๋ยแล้วก็มีการคุมเข้มมีจุดคัดกรองนี่มีแผงเหล็กมากั้น

โมงเย็นก็ถึงเริ่มให้เข้านี่ก็ได้เข้ามาสองชั่วโมงแล้วนะครับ
ทางนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนเข้าสารเนี่ยนะฮะ
บอกว่าบรรยากาศเมื่อวานมันก็ย้อนแย้งกับเรื่องของข้อกฎหมายหรือว่าระเบียบนั่นแหละ
มันก็เพิ่งกลับมามีสีสันกันนะ
คือถ้าจะใช้กฎหมายบังคับมากเกินไป

อย่าไปให้ผู้ที่เขามาใช้บริการหรือว่านักท่องเที่ยว
ที่มากินโค้งกินข้าวกินอาหารอะไรพวกนี้เนี่ย

เมื่อวานเนี่ยนะฮะทั้งวันทั้งคืนที่ถนนเข้าสารเนี่ยนะครับ
นี่ฮะคุณสง่าบอกว่าเงินเนี่ยสะพัดสิบกว่าล้านนะฮะ
วันเดียวเนี่ยนะคะ อืม ใช่ครับ
กว่าล้านนะครับแต่ถ้าไปเป็นช่วงเดียวกัน
เป็นวันสงครานวันเดียวกันในปีอื่นที่ไม่ใช่โควิดเนี่ย
คืออย่างน้อยเนี่ยห้าสิบถึงแปดสิบล้านนะฮะ โอ้โห

เรายังหวังว่าคนที่มาเที่ยวก็ยังมาเที่ยวนะครับ
แล้วก็ เที่ยวแบบบรรยากาศของของ ถนนข้าวสารจริงๆ
นะครับก็คงแค่ไม่มีน้ำเข้ามา

แต่ว่าวันนี้ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่ง
ซึ่งเป็นเป็น รัฐบาลก็คงจะบริหารเรื่องของการแพร่ระบาดกับเศรษฐกิจ

ทางภูมิการสอนอชนะสงครามบอกว่า
ตำรวจก็จะไม่บังคับใช้กฎหมาย
หากไม่จำเป็นนะครับจะเน้นการประชาสัมพันธ์นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เมื่อคืนก็มีการเปรียบเทียบปรับร้านอาหารไปบ้างที่ไปฝ่าฝืน
จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลเกินกว่าเวลาที่กำหนดก็มีแปดร้าน
เมื่อคืนให้แค่ห้าทุ่มคืนนี้ก็แค่ให้แค่ห้าทุ่มเหมือนกันนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ถนนข้าวสารนะฮะบรรยากาศต่างๆวันนี้ก็จะเน้นการประชาสัมพันธ์นะครับ ส่วนทาง เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่ง
นะในฐานะผอสปกสบค ก็ออกมาย้ำเตือนว่ากรุงเทพเนี่ย ก็จะต้องเข้าไปดูแลตรงนี้ด้วยไม่ได้อยากบังคับ จนถึงขั้นต้องไปทำลายบรรยากาศแห่งความสุขหรือว่าการท่องเที่ยว
แต่ก็หวังว่าวันนี้จะไม่ปรากฏการเล่นน้ำแบบเมื่อวานอีก ค่ะ
นายกเองก็ฝากกำชับมาตรการนี้ด้วย
แล้วก็ฝากไปถึงประชาชนว่าเดินทางกลับจากภูมิลำเนาหลังสงคราน
เนี่ย ยังไงหากว่ามีอาการผิดปกติอะไรเนี่ย

ก่อนกลับเข้าบ้านก่อนกลับมาทำงาน
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปเจอเพื่อนร่วมงานแล้วเดี๋ยวจะยุ่งกันอีก
ใช่ค่ะ เอาวันนี้ที่เข้าสารเป็นยังไงบ้างครับ
คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่น
ภาพแตกต่างกันเลยนะคะนิ่งเลยนะคะด้านหลังเห็นไหมคะ

เมื่อคืนนี้คึกคักมีฝรั่งฝรั่งมากอดคอ

เดี๋ยวไปดูบรรยากาศจากคุณปิยชาติคงถิ่นค่ะ
บรรยากาศที่ถนนข้าวสารวันนี้นะครับ
แห้งสนิทเลยครับไม่มีการสาดน้ำแม้แต่หยดเดียวครับ
หลังเจ้าหน้าที่คุมเข้มนะครับห้ามนำอุปกรณ์เล่นน้ำสงกรานต์
เข้ามาภายในถนนเข้าสารแห่งนี้นะครับ
แล้วก็พบว่านักท่องเที่ยวมีการสวมหน้ากากอนามัยกันเยอะขึ้นนะครับ
ให้ผู้ชมนะครับได้เห็นบรรยากาศนะครับ
ว่าที่ถนนข้าวสาร แตกต่างจากเมื่อวานอย่างสิ้นเชิงนะครับ
ไม่มีการเล่นสาดน้ำสงกรานนะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่สั่งห้ามแล้วก็ตั้งจุดคัดกรองถึงแปดจุด
โดยเฉพาะทางเข้าถนนข้าวสารฝั่งถนนจักรพงศ์และถนนตะนาวนะครับ
มีการนำแผงเหล็กมากั้นมีการตรวจยึดอุปกรณ์การเล่นน้ำสงกรานต์
อย่างเช่นปืนฉีดน้ำทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวฝ่าฝืน
รวมทั้งมีรถประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวครับ
เราได้คุยกับนักท่องเที่ยวบางส่วนบอกว่า
วันนี้ที่เดินทางมาเที่ยวถนนข้าวสารเพราะว่าเมื่อวานนี้
เห็นมีการเล่นน้ำสงกรานกันอย่างสนุกสนาน
ก็เลยพาสามีชาวต่างชาติมาที่นี่นะครับ
แต่ว่าวันนี้ไม่มีการเล่นน้ำสงกรานก็ไม่ได้ผิดหวัง
เพราะว่าเข้าใจสถานการณ์ครับไปฟังเสียงนักท่องเที่ยวกันครับ

ด้านผู้ค้าที่ถนนข้าวสารบางส่วนยอมรับนะครับว่า
บรรยากาศวันนี้แตกต่างจากเมื่อวานมาก
ทั้งความสนุกสนานแล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวที่มีจำนวนมากทีเดียวครับ
วันนี้ขายของไม่ดีเท่าเมื่อวานนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ขายของนะครับโดยเฉพาะถุงกันน้ำ
ขายได้สามร้อยใบครับวันนี้ไม่มีการเล่นน้ำ

แต่ก็เข้าใจเจ้าหน้าที่นะครับที่งดสาดน้ำ
เพราะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดนั้นก็ยังน่าเป็นห่วง
แล้วก็วันนี้นะครับนักท่องเที่ยวก็สวมหน้ากากอนามัยดีกว่าเมื่อวานนี้นะครับ

แม่ค้าบอกว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะเก็บไว้ขายในปีต่อไปครับ

แล้ววันนี้เล่นไม่ได้ อ๋อ ก็อย่างว่าเมื่อวานนี้คือว่าเขาก็ไม่ได้ประกาศให้เล่นนะคะ แต่ทีนี้บางคนเขาเอาปืนกันมาเอง
มันก็เลยกลายเป็นเล่นตามร้านค้า
แล้วก็บางคนที่ว่าของที่เหลือเอาไว้ตั้งแต่สองปีก่อนก็ลงมาขาย

แต่ว่าวันนี้ยังไม่มีเล่นน้ำแล้ว พอขายได้ไหม

ป้าก็คงเข้าใจสถานการณ์ จ้า
เปิดกันเยอะ
พอโดนพอโดนน้ำแล้วมันก็เปียกก็รำคาญ
นี่แหละครับความแตกต่างนะครับบรรยากาศของวันนี้กับเมื่อวานครับ

แล้วก็ทางกรทมเองย้ำนะครับว่าห้ามฉีดน้ำโดยเด็ดขาดนะครับ
เพราะว่าหากร้านต่างปล่อยให้มีการเล่นน้ำสงกรานต์กัน

นี่ก็คือบรรยากาศที่ถนนข้าวสาร

ก็คือหนึ่งมีคนเข้าใจผิดคิดว่าเล่นน้ำได้

สองไปถึงก็อะไม่เป็นไรไม่

แต่มีปาร์ตี้ก็สนุกดีเหมือนที่ชาวต่างชาติบอก
คือก็คนก็มาก็ถือว่าไม่ได้น้อยหรอก

แต่ก็เห็นคนใส่หน้ากากอนามัยก็ต้องใส่ตลอดเวลานะคะ
มันก็จะเป็นบรรยากาศสงครานที่อาจจะแปลกหน่อย

แต่ก็เพื่อความปลอดภัยในช่วงเวลานี้จากโควิด
นะคะ ป้องกันค่ะ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ